เสียงเราเล็กไม่มีสิทธิ์มีเสียงมนต์ท่านมีสิทธิ์มีเสียงค่ะ
เอาใหม่นะคะเวลาเลือกตั้งครั้งหน้าจับปากกาให้แน่น
แล้วจิตใจต้องนิ่งนะคะ

คุณผู้ชมทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

พาเรทของแพงทำประชาชนอ่วมอ่วมอ่วม
อ่วมอรไทยกันเลยทีเดียวนะคะแฮชแท็ก

ซอสปรุงรสต่างพี่แพงหมดเลย
นี่ถึงขนาดว่าถ้าเกิดว่าใครไปดูในทวิตเตอร์นะ
มีสองอย่างที่ราคาถูกอืม

เจ็บปวด เจ็บปวดไหมคะ เออสะเทือนจิตสะเทือนใจจริงๆนะครับ สะเทือนใจมาก
แพงทั้งแผ่นดินแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ

แค่สิบเอ็ดวัน ถูกต้อง นี่ค่ะ นี่นับเวลาเลยใช่ไหม นี่นับเวลาแสดงว่าทรมานมาก นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะไล่เลียงกันไปนะคะอะไรแพงบ้าง
อันนี้ไทยรัฐออนไลน์ทำกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ ไข่ไก่ปรับขึ้นแผงละหกบาท เนื้อหมูแพงขึ้นอีก
กิโลกรัมละห้าสิบบาทเพราะเกิดโรคระบาดในสัตว

เนื้อไก่ตามมาติดค่ะ
กิโลกรัมละ สิบสาม บาท อันนี้ราคาที่ปรับขึ้นนะคะ ราคาที่ปรับขึ้นนะคะ

ทางด่วน ก่อนหน้านี้ สารที่ ค่าทางด่วน ใช่พี่
ไปทางตลิ่ง อันนี้คือขมวดมาให้เห็นในช่วงรอบ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี ใหม่ ใช่ฮะ ใช่ค่ะในช่วงเวลาห่วงนี้นะคะอะไรปรับขึ้นบ้าง
เริ่มหนึ่ง กุมภาพันธ์ ข่าวไม่สู้ดีเลยนะคะข่าวไม่สู้ดีเลยนะคะ กุมภาครับอืม
แล้วจะบอกว่าอะไรที่เตรียมจะปรับขึ้นอีก
ค่าไฟ แสนแสบแสนแสบ
เรือคลองแสนแสบจะปรับขึ้นอีกวันที่สิบสี่มกราคมนี้นะคะ ระยะละหนึ่งบาท
เขาตรึงมานานกว่าสองปีแล้วเขาขออนุญาตแล้วนี่ตรึงนะคะ
แปลว่าผู้ประกอบการเขาแบกรับภาระเองที่ผ่านมาเขารับไม่ไหวแล้วค่ะ
น้ำมันดีเซลต้นทุนของเขามันเพิ่มขึ้นนะคะ
ส่วนค่าแก๊สถุงต้มค่าแก๊สถุงต้ม ถังขนาด สิบห้า กิโลกรัมราคา สามร้อยสิบแปด บาท

ค่าไฟค่าไฟเตรียมขึ้นหน่วยละเท่าไหร่ล่ะ สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์ต่อหน่วยนะคะ
ค่า เอฟ ที มันขึ้นใช่ไหม นะคะ ข่าวดีหรือเปล่าไม่รู้ข่าวไม่ดีสิ ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีคนมาตบปากเลยข่าวดีอะไร
ตีห้าที่ผ่านมาน้ำมันค่ะประกาศปรับราคาทุกประเภททุกชนิดอีกลิตรละสี่สิบสตางค์
เว้น อี แปดสิบห้า ปรับขึ้น ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ
ชาวเน็ตไม่เฉพาะชาวเน็ตหรอกนะคะทุกคนแหละนะคะ
ดครวนบอกว่าของขึ้นราคาค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
แต่ที่ไม่ขยับเลยคือ ค่าแรงค่าแรงยังไงดีล่ะ
แล้วอย่างนี้คำถามคือการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลถือว่าล้มเหลวไหมคะ
ใช่ไหมคะ ขณะที่โควิดทำลายทุกอย่างไปอีกรอบหนึ่งเนาะ
แต่ราคาทุกอย่างกลับขึ้นมาแบบนี้นะ หนักอ่วมเหลือเกิน